เรื่องกรณีเจ้าหน้าที่ทูตที่จะเข้ามาพักอยู่ที่คอนโด
อ้าวทำไมมันเกิดกรณีแบบนี้ขึ้นมาอีก
เมื่อวานนี้ก็กลายเป็นพาดหัวข่าวแล้วก็วุ่นวายกันเลย
แล้วก็พาดหัวแบบนี้ไหนว่าไม่มีแล้ว
ใช่ค่ะ มีอีกเคสหนึ่งโผล่ออกมาแล้วนะฮะ
แต่ต้องบอกนะว่าอันนี้คือคนละกรณีกันกับคราวที่แล้ว
เพราะว่าคราวที่แล้วเนี่ยคือเป็นลูกทูตซูดานกับครอบครัว
เป็นกรณีทูตเอสโตเนียนั่นเองนะคะ
เท่ากับตอนนี้มีสามกรณีนะที่เป็นวิพากษ์วิจารณ์กันอยู่นะฮะ

และ สาม กรณีนี้แหละฮะของเอสโตเนีย
ใช่ค่ะคือจริงแล้วเขาก็มีการประสานกับคอนโด

เข้าพักที่คอนโดนี้เป็นเวลาสิบสี่วัน
แต่ทีนี้เนี่ยก็ต้องยอมรับแล้วก็ต้องชื่นชมทางนิติบุคคลนะ
คือสังเกตแล้วก็คิดถึงลูกบ้านคอนโด
ที่มีอยู่หกร้อยสี่ห้อง
ก็เลยตัดสินใจปฏิเสธในเรื่องนี้ไป
แต่มันกลายเป็นความวุ่นวายค่ะคุณผู้ชม
เพราะดูภาพสิคือมีทั้งตำรวจ
ต้องประสานทางสำนักงานเขตคลองเตย
ต้องมีการคุยกับสถานทูต
แล้วท้ายที่สุดเนี่ยนะคะทูตเอสโตเนียเนี่ยไม่ได้เข้าพักเมื่อวานนี้นะคะ
โดยเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นจริงตั้งแต่ช่วงประมาณทุ่มหนึ่งเลยค่ะ
รถตู้ของสถานทูตเอสโตเนีย
พาเจ้าหน้าที่ทูตหนึ่งคนมาจากสนามบิน
แล้วก็มาขอกักตัวที่นี่ค่ะ
ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยได้ส่งอีเมลมาแจ้งแล้วนะ
แจ้งตั้งแต่บ่ายสองของเมื่อวานนะคะ ใช่ครับ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยตอนเย็นก็มีรถตู้เนี่ยมาจอดหน้าคอนโดเลย
ซึ่งทางนิติบุคคลเขาก็คำนึงถึงความปลอดภัย
ของลูกบ้านในคอนโดที่มีอยู่หกร้อยสี่ห้อง
ก็เลยกลัวไงว่าจะกระทบกับลูกบ้านในคอนโด
แล้วก็เป็นการป้องกันโควิดของคอนโดด้วยเนี่ยนะคะ
แล้วก็คอนโดเขาบอกเหตุผลแบบนี้นะฮะ
บอกว่าถ้าจะเอาเจ้าหน้าที่สถานทูต
มากักตัวอยู่ที่นี่แต่ห้องพักที่มีการเช่าไว้
มันเป็นการเช่าในนามบุคคลไม่ใช่ในนามสถานทูต
ทีนี้ครับทางนิติบุคคลคอนโดก็เลยต้องขอเจรจานะฮะ
ให้ไปพักที่อื่นเพื่อความปลอดภัยของทุกคนในคอนโดนะฮะ
ก็นี่แหละค่ะแม้ว่าทางสถานทูตเอสโตเนีย
เขาจะประสานแล้วนะว่ามีกลุ่มที่จะมาพัก
คนที่จะมาพักมีเอกสารการตรวจหาเชื้อโควิดแล้ว
จากสถานทูตต้นทางทั้งที่สนามบินสุวรรณภูมิ
แต่ก็อย่างที่บอกค่ะนิติบุคคลเขาพิจารณาแบบนี้
กลัวว่าจะเกิดผลกระทบกับลูกบ้าน
ที่เขาดูแลคอนโดนี้หน่อยค่ะ

ตอนค่ำแล้วครับเพราะว่า ทางนิติคอนโดเขาไม่ยอมนะ ใช่ค่ะ
ให้เข้าพักนะครับก็มีการประสานตำรวจสำนักงาน
คลองเตยเข้ามาช่วยในการพูดคุยเจรจา
แล้วก็ทางคอนโดเขาบอกเขาติดต่อไปยังสบคด้วย
ใช่คือติดต่อให้ช่วยประสานเรื่องนี้ค่ะ
แต่ว่าได้รับการแจ้งบอกว่าให้ประสานไปยังสถานทูตเอง
เพราะว่าเป็นเรื่องระหว่างคอนโดกับสถานทูต
อันนี้เนี่ยคุณนาราชาบอกมาก็เลยแบบเอ๊ะมันถ้าเกิดมันเป็นแบบนี้
จริงสบคจะต้องช่วยประสานให้ด้วยหรือไม่อย่างไร
แล้วก็ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยผู้แทนสถานทูตเขาก็ประสานไปยัง
กระทรวงการต่างประเทศขอให้จัดสถานที่พักให้
แล้วก็ยินยอมที่จะย้ายไปพักที่สถานที่ที่กระทรวงการต่างประเทศ
จัดหาไว้ให้ซึ่งทางตำรวจแล้วก็ผอเขตคลองเตยเนี่ยนะคะมีการตรวจสอบ
ขอให้ทางสถานทูตแจ้งกลับว่าให้ไปพักที่ไหน
จะได้ติดตามเรื่องการพบเชื้อได้ภายหลังด้วยนะคะ
วันนี้ก็ต้องรองรับฟังดูนะฮะว่า
ทางด้านของสบคจะมีการแถลงชี้แจงถึงเรื่องกรณีนี้หรือเปล่า
กรณีของแอสโตเนียเนี่ยนะครับ
แต่กรณีนี้คุณผู้ชมเดี๋ยวบอกนิดนึงละกันค่ะ
สำหรับเรื่องนี้คือมันส่งผลกระทบมาตั้งแต่กรณีที่
ระยองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
แล้วพอมันกลายมาเป็นผลกระทบแบบนี้นี่
ช่วงวันนี้เนี่ยค่ะเดี๋ยวทางด้านรอง ทางด้านรัฐมนตรีช่วย
สาธารณสุขวันนี้ก็จะลงพื้นที่ไปที่ระยอง
ก็ไปสร้างความมั่นใจให้กับคนระยองด้วย